สามีภรรยาคู่หนึ่งถูกลวงออกมาฆ่า
เพราะว่ามีกลุ่มชายโทรมาหาคนที่ถูกยิง

ปรากฏว่าถูกยิงถล่ม
จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ

เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายสันทัศน์
สูหน้าหูอายุ สามสิบห้า ปีหรือว่าหยัดหนองกก
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาหนึ่งนัด
กระสุนเจาะเข้าที่ปอดอาการสาหัสนะครับ
ส่วนนางสาวมณฑการสูหน้าหูอายุยี่สิบสองปี
ภรรยานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บรอดตายอย่างวุดหวิดนะครับ
จอดอยู่ข้างทางในสภาพมีรูกระสุนพลุนรอบคันเลย
โดยเฉพาะฝั่งคนขับถูกยิงไม่ต่ำกว่ายี่สิบนัด
บริเวณใต้เสาไฟฟ้าพบรังกระดาษหนึ่งรัง
ตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
จากการสอบปากคำนางสาวมณฑการ
ซึ่งรอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหารก็เปิดเผยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นสามีของเธอคือนายสันทัศน

นัดให้ขับรถออกมาคุยธุระกันที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อมาถึงนายสันทัศน์ได้ชะลอรถ
กำลังจะจอดข้างทางแต่ยังไม่ทันจอดดีเลยนะครับ

ปรากฏว่าถูกคนร้ายซุ่มในสวนยาง
ยิงถล่มนับไม่ถ้วนเลยนะครับ
นายสันทัศน์จึงเร่งเครื่องหลบหนีออกมา
แล้วมาจอดขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตร
เพราะว่านายสันทัศน์นั้นถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะครับ

แต่ทีนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
พบว่าพบว่านายสันทัศน์ผู้บาดเจ็บแล้วก็ถูกยิงเนี่ย
คือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มค้ายาเสพติด

คืนเกิดเหตุนะครับคาดว่าสายส่งยาน่ะ

ออกมารับของที่ซ่อนอยู่ในรังกระดาษ

นายสันทัศน์ก็ให้ภรรยาลงไปเก็บของในรังกระดาษ
จังหวะนั้นคนร้ายก็รัวยิงใส่รถของนายสันทัศน์ทันที
พอสิ้นเสียงปืนนะครับภรรยานายสันทัศน์ก็วิ่งขึ้นรถ
แล้วก็นายสันทัศน์ก็ขับรถหลบหนีออกมา

เบื้องต้นคาดว่าปมเหตุน่าจะมาจากการขัดแย้ง

อันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ตำรวจสภอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
นำรถของนายสันทัศน์มาตรวจสอบอีกครั้งที่สพอ่าวลึก
เพื่อตรวจค้นอย่างละเอียดว่ามีสิ่งของผิดกฎหมาย
มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในรถหรือไม่
รวมถึงหาวิถีกระสุนที่กลุ่มคนร้ายยิงใส่กว่า ยี่สิบ รู
แล้วก็เอากระเป๋าสะพายของนายสันทัศน์มาตรวจสอบ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ดันเป็นที่น่าสนใจ
เพราะว่ามีเหมือนธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัตถุมงคล
ก็คือเพชรหน้าทั่งขนาดเท่าปลายนิ้วโป้งแล้วครับ
ซึ่งตำรวจที่เชื่อเรื่องของคุณสัยเครื่องรางของขลังก็บอกว่า
เพชรหน้าทั่งหรือว่าแร่พายไร้
เป็นเครื่องรางที่บรรดานนักเล่นของเสาะแสวงหาคุณ
เนื่องจากมีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันธ์
เมตตามหานิยมจะเป็นรองเพียงแค่เหล็กไหลเท่านั้นเอง

แม้จะไม่ได้มีราคาแพงเหมือนเหล็กไหล
แต่ก็เป็นสิ่งที่บรรดานักสะสมต้องการจะมีเก็บไว้
ทีมข่าวก็เก็บเรื่องนี้ไปสอบถามจากพระครูวิทิตศาสนกิจ
หรือว่าหลวงพ่อรวยพระเกจิชื่อดังของจังหวัดกระบี
ที่วัดทุ่งสันติธรรมที่ตำบลเขาคราม
ปรากฏว่าท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เพชรหน้าทั่งเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์จริง
คนโบร่ำโบราณเชื่อถือในพุทธคุณมานานนะคุณนะ

เพราะมีพุทธคุณไม่ต่างจากเหล็กไหล

พบเจอได้ตามแหล่งถ้ำที่มีน้ำไหลผ่าน
ใครไปเอามาครอบครองได้จะต้องเป็นคนมีวิชาอาคมแก่กล้า
คุณสมบัติของเพชรหน้าทั่งจะให้คุณในด้านอยู่ยงคงกระพันธ์
ซึ่งเชื่อว่าเหตุการณ์ที่นายสันทัศน์รอดตายจากการถูกยิงมาได้
น่าจะเกี่ยวข้องกับเพชรหน้าทั่งนี้

นายสันทัศน์และภรรยาจะรอดจากเรื่องที่ไปเกี่ยวพัน

ต้องรอตำรวจสรุปคดีก่อนนะครับ
เพราะต้องตามหามือยิงแล้วก็เรื่องของขบวนการค้ายาด้วย
แม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองแบบนี้
แต่ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษเหมือนกันนะฮะ